ต้าวีสภาษาในท่าน

ต้องออกไปรอ หมดแหละ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ยรถรถ เออเออ มันรถ

โอ้รถรถรถ ผม ผมมัน

จนได้ ปืน ขอไปด้านนู้นนะ
หลบมา
ขึ้นมา
รอเลือดวงไป
นี่มันหลบมา
โอ้โหเมื่อไหร่

มันหลักไฟจนได้
ไปไม่ต้องออกไปรอ